คนนี้เขากำลังจะแต่งงานน้องเป่าปาวลีนั่นเองนะคะ
ราชว่าที่เจ้าสาวสวยมากเลยนะ
นี่ไปเจอกันมาในงานร้องเพลงนะคะ
ก็กำลังจะมีข่าวดีแล้วแหละช่วงปลายปีนี้กับหนุ่มเอิร์ท
ลูกชายของปากกิ๊กนะคะซูโมกิ๊ก

ตอนนี้งานแต่งที่เตรียมไปไปถึงไหนแล้วนะคะ
ตื่นเต้นขนาดไหนกำลังจะได้เป็นเจ้าสาวนะคะ
รวมไปถึงแพลนมีลูกเดินหน้าต่อเลยหรือเปล่า
หลังจากที่แต่งงานเนี่ยเห็นว่าฝั่งป๊าฝั่งแม่
ก็อยากจะอุ้มหลานกันเต็มทีแล้วนะคะ
รวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องเห็นว่าเพิ่งต่อสัญญากับค่ายเดิมอีกยาว
จริงหรือเปล่าไปฟังจ้า
มีปรึกษาผู้ใหญ่ค่ะว่าเดี๋ยวเราก็แต่งงานแล้วนะ
แล้วก็การวางแผนก็ให้ผู้ใหญ่มีส่วนร่วมด้วยค่ะ
อย่างการวางแผนสมมุติว่าอยากมีน้องหรืออะไรอย่างนี้
จะสามารถมีได้ช่วงไหนก็ช่วยดู
งานเราก็เข้ามาเรื่อยเนาะปีหน้าก็เข้ามาแล้วอย่างนี้ค่ะ
สมมุติว่ามีปุบปับก็อาจจะแบบว่ามีผลกระทบต่องานอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรามีหนักใจหรือกังวลเรื่องไหนยังไงเป็นพิเศษไหมคะ เรื่องน้ำหนักค่ะ ก็เดี๋ยวแต่งปลายปีนะคะ